ในพื้นที่ขณะนี้ทีมข่าวของเรานะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
กำลังไลฟ์สดแล้วก็กำลังสัมภาษณ์ท่านพลตำรวจเอกวิรัชัย
เมตตารองพบตรอยู่นะครับดังนั้นตัดไปฟังเสียง
การสัมภาษณ์รองพบตรกันเลยฮะ
ถ้าเขาเข้าไปในถ้ำนี้ยาวใช้เวลาหลายชั่วโมง
เขาอาจจะเย็นดังนั้นเขาอาจจะเลี้ยวไปทางขวาก็ได้
เพราะว่าที่เรานั่นก็คือว่าตรงนี้มีรองเท้าเด็กถอดไว้
ดังนั้นแสดงว่าตอนเข้าไปเนี่ยเริ่มมีน้ำแล้ว
อันนี้สมมุติฐานแล้วครับจากการ ในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนสืบสวนเนี่ย
จากร่องรอยเนี่ยเราสันนิษฐานว่าคงมีน้ำแฉะอยู่แล้ว
และเด็กก็คงจะใส่รองเท้าแตะเข้าไปไม่สะดวกก็เลยถอดรองเท้าแตะวางไว้
แล้วตัวเองก็เข้าไปทีนี้พอเข้าไปเนี่ย
พอเข้าทางทางถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะมีช่องเล็กแค่คนหนึ่งคนรอดได้
ยาวประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็เห็นน้ำอยู่ตรงนี้เขาอาจจะไม่เข้าไป
เขากลัวจะติดกับดักของน้ำเขาเลยอาจจะเลี้ยวขวาก็ได้
แต่พอเลี้ยวขวาไปอาจจะไปสำรวจไปทำอะไรกันเสร็จแล้ว
จะกลับออกมาอ้าวน้ำเต็มหน้าถ้ำแล้วทำยังไงเข้าไม่ออกไม่ได้แล้ว
ก็เลยอาจจะย้อนกลับไปอยู่ข้างบนนั้นก็ได้
ท่านครับแล้วนอกเหนือจากรองเท้าเนี่ยยังพบตัวของกระเป๋าสตางค์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
อันนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจครับ ทำไมทำไมทำไมจุดนั้นถึงน่าสนใจ
ลักษณะว่าตัวของเด็กต้องการที่จะให้บอกให้รู้เป็นสัญลักษณ์
อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติครับว่าเวลาน้อยเนี่ยเข้าไปใกล้ที่สุดก็เลี้ยวขวาจะถึงแล้ว
ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปไกลเลย เดินไปไกลเลย
แล้วเวลามันใกล้ค่ำมันบ่ายแล้วผมก็สันนิษฐานงั้น
แต่ยังไงก็ตามซ้ายและขวาต้องทำพร้อมกันหมดแล้วครับ
วันนี้เราก็จะเริ่มระดมค้นหาฝั่งขวาด้วย ครับวันนี้ผมรับผิดชอบฝั่งขวาเลยครับ
ตำรวจทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาย และส่วนสนับสนุนนั้นรับผิดชอบฝั่งขวาครับ
ตั้งแต่เวลานี้เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปประชุมตำรวจที่
สถานีตำรวจ ผาหมีนะครับ สถานีย่อยเพื่อที่จะขึ้นข้างบนตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้ ขณะผลนี้เลยครับ ไปถึงไหนแล้วครับ
นี่คือเสียงจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านก็บอกนะครับว่าวันนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เราก็ให้คุณผู้ชมดูภาพไลฟ์สดกันไปพร้อมกัน
จะได้เห็นบรรยากาศบริเวณหน้าถ้ำนะครับ

ถูกผู้สิทธิ์ข่าวของเราถามด้วยบอกว่า
ท่านครับเมื่อวานมีการสำรวจพื้นที่บนภูเขาใช่ไหม
ซึ่งเมื่อวานพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

รังสิมันสงเคราะห์ธรรมภูมิกับการตชดสามสิบสองเนี่ย

สำรวจไปเจอปล่องถ้ำบนดอยผาหมีนะฮะ

พบสองปล่องแต่ตันนะฮะลงไม่ได้
ส่วนอีกปล่องหนึ่งก็จะเข้าสำรวจกันวันนี้

ตอนนี้เราสำรวจกันแต่ฝั่งขวาของภูเขา

แล้วด้านหลังล่ะแล้วฝั่งซ้ายล่ะนะครับ

เพราะกลัวว่าถ้ำทะลุไปส่วนไหนอีกหรือเปล่า
รองพบตรบอกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
อธิบายแบบนี้เวลาที่เข้าไปในตรงถ้ำเนี่ยนะคะ

แล้วมันก็จะมีทางสามแยกฝั่งขวากับฝั่งซ้าย
ฝั่งขวาเข้าไปประมาณกิโลเมตรหนึ่ง
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าตำรวจฝั่งขวา หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาย
แล้วก็กองกำลังสนับสนุนจะรับผิดชอบทางฝั่งนี้
ส่วนทางฝั่งซ้ายที่เข้าไปแล้วบอกว่าอีก เจ็ดแปด กิโล

ตรงนี้ทหารจะเข้าไปดูแลไปสนับสนุน
รวมถึงเดี๋ยวจะมีการลากสายไฟเบอร์ออฟติกเข้าไปด้วย

เพื่อที่จะให้การสื่อสารภายในถ้ำเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น
แล้วก็มีคำถามด้วยถามว่าสุนัขตำรวจล่ะ

คือมีนำมาจากพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะสองตัว
แล้วเดี๋ยวกำลังจะนำตามมามีอีกหลายตัวเป็นฝูงเลย
แล้วก็พลตำรวจเอกวิรัชัยก็เปิดเผยนะครับว่า
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
บอกว่าถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร
ต้องเข้าไปสนับสนุนพื้นที่ให้ได้

ตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็มีการสั่งการ
บอกว่าได้เพิ่มกำลังเข้ามาในพื้นที่

แต่ต้องมีการประเมินร่วมกับทางจังหวัดก่อน

ก็แปดโมงถึงเก้าโมงนี้นะครับ
แล้วก็การสำรวจปล่องวันนี้
ถ้าสามารถเดินเท้าขึ้นไปได้อีก
โดยไม่ต้องประเมินสถานการณ์ว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า
เพราะว่ามีน้ำไหลลงมาจากภูเขาด้านบนเนี่ย

เราให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศของการบริเวณหน้าถ้ำเนี่ยนะคะ
ที่มีทางด้านพลตำรวจเอกวิรัชัย
ทรงเมตตารองพบตรตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่นะคะ
แล้วก็ตรงที่รองพบตรยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่
ก็เป็นเต็นต์ที่ทางผู้ปกครองเขาพักอาศัยอยู่
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่าทางผู้ปกครอง
ได้เดินทางมารอคอยฟังข่าวอยู่ภายในเต็นต์กันเพิ่มมากขึ้น
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ปกครองท่านหนึ่งพูดว่า

เตื้อเลยหมายถึงว่าไม่เห็นมีใครลงมาแจ้งเลยว่า
หลังจากนี้จะทำอย่างไรต่อกันนะฮะ
และทีนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพยายามสร้างความเข้าใจกันอยู่
แล้วก็มีความพยายามในการที่จะพูดกระจายเสียงออกไปด้วย

ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ไม่อยากให้ไปบริเวณนั้น
เพราะว่ามันจะไม่สะดวกกับการปฏิบัติงาน
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ตามภาคต่างของประเทศไทย